วันนี้ในรายการรถปลดทุกข์ของเราก็เจาะลึกในประเด็นนี้
โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาขอทาน
ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการในการผลักดันเขากลับประเทศเท่านั้นนะครับ

คือป้องกันคุ้มครองช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ
ไม่ให้เกิดปัญหาสังคมแบบนี้ต่อไปนะครับ
เอาละครับในวันนี้เรามีแขกรับเชิญในรายการครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหานี้นะคะ
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้
เจอที่ไหนแล้วเมื่อเจอขอทานแล้วเนี่ย
มีวิธีการอย่างไรบ้างเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องพูดคุยกันนะ
ว่าเราควรจะให้หรือเราควรจะไม่ให้ทำอย่างไร
รับเชิญสองท่านนะคะท่านแรกคุณขวัญวงพิกุลทอง

และสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคุณวิธนพัฒน์รัตนาวลีพงศ์
หัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติธุรกิจเด็กขอทานมูลนิธิกระจกเงาค่ะ
สวัสดีครับทั้ง สองท่านครับ โอ้ต้องถามถึงปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อนนะฮะเราไปด้วยกันเราไปกันหลายหน่วยงานจริงๆนะครับในการ ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ผลออกมาเป็นอย่างไรครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ค่ะ ก็เอ่อเราก็สามารถช่วยเหลือเด็กขอทานนะครับได้ประมาณเจ็ดราย นะครับครับ อืม
ก็มีทั้งเด็กที่เป็นคนไทยหนึ่งคนนะครับแล้วก็เป็นเด็กกัมพูชานะครับที่เหลือเนี่ยประมาณหกคน นะครับ ครับ
ข้อมูลที่ได้และจากการที่ได้พูดคุยกับเด็กๆด้วยเป็นยังไงบ้างครับ ก็
เด็กเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของการลักลอบเข้าสู่ประเทศไทย ครับ
ผ่านทางด่านชายแดนอรัญญประเทศ นะครับโดยเมื่อเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็มีการนั่งรถตู้ ค่ะ
เพื่อเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีที่พักอยู่ในย่านสำโรง
ทุกวันเนี่ยก็จะมีการ จับกลุ่มกันนะครับแล้วก็ออกมาทำการขอทาน
นะครับก็มีเป้าหมายก็ตามแยกอโศก นะครับเพราะว่าการเดินทางสะดวกใช้รถประจำทาง ครับ ครับ
จากสำโรงเนี่ยก็เดินทางมาถึงเลย นะครับแล้วก็จะขอทานอยู่ทั้งคืน อืม
ตั้งแต่ประมาณสัก สามสี่ทุ่มจนถึงประมาณตีสี่ตีห้า
เมื่อได้เงินจำนวนหนึ่งก็เนี่ยครับก็จะเดินทางกลับในช่วง เช้า นะครับ ครับ ครับ
ต้องสาวลึกเจาะลึกเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งครับเด็กกลุ่มนี้มาอยู่ร่วมกันได้อย่างไร

บอกว่าทุกวันเนี่ยเขา จะมีพี่สาวนะครับเป็นคนพามา
แล้วก็มีลักษณะของการที่พอขอเงินได้เนี่ย
ก็จะไปรวมเงินไว้กับพี่สาว อือฮึ
แต่ว่าข้อมูลในเชิงลึกก็คือ
ถ้าตามพฤติกรรมจริงเนี่ยถ้าตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย
คือพี่สาวก็ยังถือว่ามีความผิดนะครับ

พี่สาวคือพี่สาวแท้หรือว่า

แต่ว่าในในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ย
บางครั้งการไปใช้พรบค้ามนุษย์เนี่ย

นะครับเพราะว่ามันมีดีกามาแล้ว
ว่าถ้าเป็นลักษณะของบุพการี
หรือว่าผู้สืบสันดานกระทำกับเด็ก
แล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการบังคับเนี่ย
ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องของการมาขอทาน
เพราะเพราะมีเหตุนะครับในเรื่องของความยากจน
แต่ว่าอาจจะไปใช้พรบฉบับอื่นได้
นะครับหมาย ถึงพรบคุ้มครองเด็กพศสองห้าครับ

เหมือนพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์

นอนอยู่ห้องแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ

แสดงว่าแสดงว่าเมื่อเขาได้เงินจากการขอทานมา

เด็กก็บอกว่าก็ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับครับ

หรือว่าบางส่วนก็แบบอะไรไปไปซื้อของเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ

เมื่อสักครู่นี้บอกไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะ

ขั้นตอนกระบวนการหลังจากที่เข้าไปจับกลุ่มเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

ท่านรองครับการที่จะช่วยเหลือ

ไม่ให้เขากลับเข้าสู่ขบวนการของการขอทาน

ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตแบ่งเป็นที่เราเจอเมื่อวานเนี้ย
มีขอทานที่เป็นขอทานคู่แม่ลูกไทย
กับ คู่แม่ลูกต่างด้าวนะคะ ที่คู่แม่ลูกต่างด้าวเนี่ยพอพี่ขออนุญาตเรียนว่า ครับครับ
เราก็ต้องรู้ว่าเขาเนี่ยเข้าเมืองถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นะคะ ครับ
ถ้าหากว่าเข้าเมืองถูกต้องตามกฎหมาย
เขาขออนุญาตเข้ามาทำอะไรใช่ไหมคะ
เพราะว่ายังไงมันต้องผิดวัตถุประสงค์แน่นะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเรา จับเข้ามาปั๊บเนี่ย
เราจะพาไปคัดกรองนะคะสอบข้อที่จริงประวัติก่อน
จากนั้นก็จะพาไปที่โรงพักเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วเราก็พาเขาไปตรวจดีเอนเอ
ซึ่งเราอยากจะยืนยันให้แน่ชัดว่าอันนี้เป็นลูกของเขาไหม
ถ้าเป็นลูกของเขาไหมใช่ไหมใช่เสร็จสับปั๊บเนี่ย
เราก็จะค่อยพาเขาไปที่โรงพักอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะดำเนินการตามพรบควบคุมการขอทาน
แล้วก็พรบคนเข้าเมืองต่อไปค่ะ

ทีนี้ที่ผ่านมานั้นเรามีปัญหาเรื่องขอทานคู่แม่ลูก
หลบหนีเข้าเมืองกลับมาขอทานซ้ำจำนวนมากนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่ที่น้องเขาพูดว่าหลบหนีเข้ามาทางด่านชายแดนธรรมชาตินะคะ
ตรงนี้กรมได้มีการแก้ไขปัญหาด้วย
ซึ่งองค์กรเนี่ยเขามีเครือข่ายนะคะเป็นองค์กรสาขา
แล้วก็เป็นองค์กรเครือข่ายอื่น ๆ ที่ทำงานร่วมกัน ครับ
เพราะว่าเบื้องต้นในขบวนการเลย
สมมุติว่าเขามีพื้นภูมิลำเนาอยู่ที่สถานที่เมืองนี้นะคะ

พอไปเยี่ยมบ้านเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บ
เราก็จะพาไปโรงพักตำรวจดำเนินการเสร็จสับ
ปรับเรียบร้อยแล้วหรือยังไงเนี่ยนะคะ
ว่าคู่แม่ลูกคู่นี้จะไปถึงที่ชายแดนเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
เราก็เฝ้าระวังดูแล ไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาซิ ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้คู่แม่ลูกคู่นี้กลับมาขอทานซ้ำ
เท่ากับไม่ใช่ดูเฉพาะปลายทางอย่างบ้านเรา
แต่ว่าก็คือกลับไปดูต้นทางของเขาด้วย
ชีวิตสภาพความเป็นอยู่หลังจากที่เราส่งกลับเป็นอย่างไร

ก็ถือว่าเป็นขบวนการหลังจากนี้เป็นต้นไป
ที่จะทำแบบนี้ตลอดใช่ไหมครับครับผม

หรือว่าเฟรนด์ในประเทศต่างเขาจะต้องรายงานเรามายังไงบ้างครับท่าน

ที่ผ่านมานี่เราเคยมีการบันทึกข้อมูลไว้ไหมคะ
ว่าคู่นี้เมื่อเราจับได้แล้ว

แล้วเขาก็กลับมาก่อเหตุมามาขอทานซ้ำอีก
คือเราบันทึกสถิติตรงนี้เอาไว้มากน้อยแค่ไหนคะ เรามี

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าข้อมูลที่ได้จากกลุ่มคนขอทานเนี่ย
มาทีนึงก็เปลี่ยนชื่อหนึ่งมาทีนึงก็เปลี่ยนชื่อหนึ่ง

ตอนนี้เนี่ยกรมมีข้อมูลของคู่แม่ลูกที่กลับมาขอทานนะคะ

ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คู่นะคะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะในเดือนนี้ที่เราจะประชุมกับองค์กรเฟรนด์นะคะ
องค์กรเฟรนด์ก็จะเอาเครือข่ายมาประชุมด้วย
เราจะส่งมอบรายชื่ออันนี้ให้เขาไปแบ่งเลยว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ที่ในสองร้อยเจ็ดสิบห้าคู่มันอยู่จังหวัดไหนบ้างให้เขาเข้าไปทำงานไปดูแลไว้ก่อน
แล้วถ้าหากว่าเขาไปเยี่ยมแล้วพวกนี้ไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว
เขาก็จะประสานกลับมาอย่างที่เรานะคะ
และส่วนในประเทศไทยของเราเองเนี่ย
กรมเองก็มีโครงการที่เรียกว่าโครงการต้นน้ำปลายน้ำ นะคะ ครับ
ต้นน้ำปลายน้ำก็คือนี่แหละค่ะในพื้นที่ที่เป็นที่ที่มีการมาขอทานกับปลายน้ำ
ก็คือมี สาม จังหวัดด้วยกันกรุงเทพมหานครชลบุรีสมุทรปราการ
ถ้ามีการเจอกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เราจะแจ้งไปยังพื้นที่ต้นทาง
แต่ถ้าเป็นคู่แม่ลูกต่างด้าวก็จะแจ้งไปยังองค์กรเฟรนด์ไทยแลนด์ อืมครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกโอ้โหที่พัทยาก็ค่อนข้างจะเยอะ
เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสามจังหวัดที่ท่านรองบอกด้วยนะครับ
และจำเป็นต้องมีแรงผลักดันอื่นหรือว่าวิธีการอื่นเพิ่มเติม
โดยเฉพาะจากภาคหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นด้วยหรือไม่นะฮะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ

เพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มขอทาน
ขอทานเด็กขอทานแม่ลูกขอทานต่างด้าว
ในพื้นที่อโศกนานาเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ทำให้วันนี้รายการรถประทุงเราก็ขยายความขยายประเด็น
ในการทั้งช่วยเหลือคุ้มครองฟื้นฟูส่งกลับ
และการป้องกันไม่ให้เขาเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกนะครับ
กับหน่วยงานในการที่จะส่งกลับขอทานแม่ลูก
สู่พื้นที่ประเทศต้นทางของเขานะครับ

เมื่อเขากลับไปถึงแล้วนะครับเขากลับไปถึงแล้ว
เราเคยมีข้อมูลไหมครับว่าเขากลับมาบ้านเราได้อย่างไรอีกก่อนหน้านี้
คือคือตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ
มันจะมีเส้นทางธรรมชาติ นะครับ ซึ่งก็เป็นป่านะครับ ครับ
แล้วก็บางจุดเนี่ยก็จะมีคลองนะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับกั้นอยู่ ครับ

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่องทางเหล่านั้นนี่แหละนะครับ
เป็นช่องทางที่กลุ่มขบวนการเนี่ยนะครับ
ที่เขาลักลอบนำคนเข้ามาขอทานเนี่ยก็จะใช้เส้นทางเหล่านั้น นะครับ ครับ
ซึ่งจริงแล้วมันมีเส้นทางอยู่เป็นร้อยๆเส้นทาง นะครับ
ก็ครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก ทั้งหมดเลยนะครับครับ
แต่ว่าจุดที่เข้ามาง่ายที่สุดเนี่ยก็คือทางอรัญญประเทศจังหวัด สระแก้ว นะครับ อืมครับ ค่ะ
ซึ่งพอเข้ามาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นรถตู้นะครับ
มีการใช้รถไฟในการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจในประเทศไทย
เราเห็นว่ามีการจับกลุ่มขอทานเด็กแล้วก็อายุคือไม่เกินสิบอะ
คือหรือว่าสิบต้น เด็กๆเนี่ยเขาสามารถเดินทางได้ด้วยตัวเอง ครับ
หรือว่าจะมีเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนในหน้าขบวนการ ที่จะพามาคะ ขบวนการหรือว่ายังไงฮะ
คือแรกๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของคือเด็กเนี่ยแรกๆเวลาที่เข้ามากับพ่อแม่เนี่ย
ถ้าเข้ามาครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะผ่านขบวนการนายหน้าก่อน นะค อ่าครับ
คราวนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วถูกจับกลุ่มดำเนินการส่งกลับเนี่ย

บางส่วนก็จะเริ่มกลับเข้ามาด้วยตัวเอง

คือถ้าทราบเส้นทางเนี่ย ก็ไม่ยากเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางกลุ่มที่พอ ถูกจับหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
เขาก็จะผันตัวเองนี่แหละเป็นคนลักลอบพาคนอื่นเข้ามา โอ้โฮ

ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันไม่สูงด้วยหรือเปล่าคะ?

เราเคยถามเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักร้อยก็มี
จ่าย สามร้อย บาท นะครับก็เข้ามาได้แล้วโอ้โฮ
บางคนก็นับเป็นรายหัวก็หัวละ พันห้าร้อย นะครับ ค่ะ
บางคนก็ถ้ามีเด็กก็ ห้าร้อย บาท
แล้วแต่ว่าจะจะเข้ามากันกี่คน
จนบางกลุ่มสามารถเข้ามาถึงกลางเมืองของกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ
กลับไปปฏิบัติการเมื่อคืนนี้สักหน่อยนะครับ

ซึ่งได้เมื่อวานออกปฏิบัติการพร้อมกัน

กับทางด้านร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์ประเสริฐสังนะคะ
รองสารวัตรกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รองสารวัตร
ครับสวัสดีครับคุณอาริยาและคุณสืบสกุลครับ ครับ
จากการพูดคุยข้อมูลนะคะเมื่อสักครู่คุยกับมูลนิธิกระจกเงา
บอกว่าเมื่อคืนนี้จับกลุ่มเด็กได้เจ็ดคนจากขอทานทั้งหมด
ทีนี้ยอดทั้งหมดที่จับกุมได้เมื่อคืนกี่คนนะคะรองสารวัตร
เมื่อคืนนี้มี ประมาณสิบสองคนแล้วก็ ท่า
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาหนึ่งคนครับ
อืมครับหลังจากนี้ครับ
ขั้นตอนดำเนินการยังไงต่อครับ

ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี

ครับลักษณะการกระทำของของ
แต่ละกลุ่มนี่เป็นยังไงครับท่านรองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ว่าน่าจะมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ ครับ
เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเราแล้วก็มี
บ้านพักอยู่แถวสำโรงสมุทรปราการนะครับ แล้วก็นั่ง
รถเมล์สายสองมาลง ขอทานกับเด็กปล่อยเด็กลงขอทานแยก อโศกนะครับ แยกอโศกแล้วก็ ลักษณะการขอทานของเด็กพวกนี้ก็จะเดินเดินขอจากชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามา อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวนะครับพวกนี้ ครับ ในส่วนของการขยายผลไปถึงต้นตอ
ถึงขบวนการถึงตัวผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ จะดำเนินการอย่างไรต่อครับ
อ่า นี้ก็ผู้ใหญ่กำลังจะทำการสอบสวนแล้วก็ขยายผลต่อไปครับ อืมอืม
พื้นที่ที่มีได้รับแจ้งนะคะที่ทางรองสารวัตรได้รับแจ้งว่ามี
เด็กมาขอทานในกรุงเทพเนี่ยมากที่สุดจุดไหนคะ ในเบื้องต้นนี่ก็มี
แยกที่เราลงปฏิบัติการเมื่อคืนนี้ครับ ก็คือแยกอโศกครับผม อโศกนานา
เพราะว่ามีมีชาวต่างชาติอยู่เยอะอยู่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
แถวซอยคาร์บอยนะครับ ค่ะ แถวซอยคาร์บอยอโศกนะคะ
พื้นที่อื่นล่ะครับ พื้นที่อื่นก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางกองกำกับอยู่ครับ
อืมนะครับท่านครับเรื่องของข้อกฎหมาย
เรื่องของวิธีการดำเนินคดีเรื่องของทั้งการช่วยเหลือฟื้นฟู
ท่านรองสารวัตรมองว่าในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ในบ้านเราผมถือว่ามีส่วนสามารถที่จะควบคุมและและรับรองรับการดำเนินการทางด้านปฏิบัติได้นะ
ทางกฎหมายและการในส่วนของนำเด็กไปฟื้นฟูให้การช่วยเหลือเนี่ย
สามารถกระทำได้เป็นเป็นระดับสากลเลยเลยครับแต่มันอยู่ขั้นตอนในการที่การติดตามจับกลุ่ม
เราต้องใช้ความระมัดระวังเพราะกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มเด็ก
กลุ่มเด็กเล็กนะครับการเข้าจับกลุ่มจะลำบากนิดนึง
เพราะมันอันตรายเพราะว่ามันอยู่ตามสี่แยก
เพราะเขารู้ว่าเป็นตำรวจเขาจะวิ่งนะครับโดยโดยโดยไม่ทัน
ไม่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการเป็นอย่างสูงนะครับ อืม
โอ้โหท่านรองคะท่านรองเล่าบรรยากาศเมื่อคืนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อยากทราบเพราะอย่างที่บอกบอกว่าพอรู้ว่าเป็นเด็กแล้ววิ่งแล้วทีนี้เราในฐานะที่เป็นทีมเป็นชุดปฏิบัติการเนี่ย
จะต้องใช้วิธีการมีเทคนิคอย่างไรอะค่ะ ครับ ก็ได้รับคำสั่งจากท่าน ผู้บังคับบัญชา
คือท่านผู้กำกับเอกสฤษดิ์นะครับ วิโรจน์ยุทธท่านสั่งการให้ท่านพันตำรวจตรีอนุชา
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยร่วมกันวางแผนลงพื้นที่ ก็ปรากฏว่าก็ส่ง
อ่าฝ่ายนอกเครื่องแบบเข้าไปดูก่อนครับดู เป้าหมายก่อน อ่า ครับ ค่ะ
ในเมื่อได้จังหวะเหมาะก็มีข้อแม้ว่าเราต้องทำอย่างละมุนละม่อม
รุนแรงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสี่แยกไฟแดง ค่ะ
เด็กตกใจนะวิ่งตัดหน้ารถเป็นปัญหาใหญ่เลย
เมื่อคืนนี้ก็ก็อุตส่าห์เกือบไปเหมือนกัน
เพราะว่าเขาใช้เด็กเขาใช้ภาษาเขมรในการบอกกัน
เราเราไม่รู้ภาษาว่าเขาบอกให้วิ่งหรือบอกให้หยุดนะครับ
ครับท่านรองครับนี่มีคุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาบอก
กลางวันก็มีฮะที่แยกอโศก

เท่านั้นไม่พอค่ะยังมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกท่านรองด้วยนะคะ
นั่นก็คือคุณผู้ชมร้องมาบอกว่ารัชดาห้วยขวางสุธิศาลย่านนี้เนี่ย
มีเด็กมาขอทานเยอะเหลือเกินอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ดำเนินการจัดการด้วย ฝากท่านรอง ด้วยนะคะครับ ครับ
ครับทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อสวัสดิการของเด็กนั่นเองนะครับ
ขอบคุณท่านรองครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชมข่าวกันสักครู่นะฮะ

เพราะมีคำถามอีกว่านอกจากขอทานต่างด้าวแล้ว
ขอทานแม่ลูกแล้วขอทานไทย
และวิธีการที่คนในสังคมจะต้องให้หรือไม่ให้เงิน
หรือจะทำอย่างไรกับขอทานเหล่านี้ทั้งที่ยังสงสารอยู่
จะทำอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มเด็กขอทานย่านอโศ
เมื่อสักครู่นี้คุยกับรองสารวัตรเนี่ยนะคะก็บอกว่า

เพราะว่าเวลาเด็กเขาบอกกันเป็นภาษาของเขา
ภาษาต่างด้าวแล้วก็มีการหลบหนีมีการวิ่งหนี
ทีนี้การออกปฏิบัติการแต่ละครั้งล่าม
ต้องมีส่วนสำคัญมากน้อยขนาดไหนคะทางมูลนิธิกระจกเงา
คือจริงแล้วการไปช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ย

เนื่องจากว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์

อย่างเช่นในเรื่องกรณีของเด็กขอทาน
ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศกัมพูชา ครับ

อืม เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีล่ามเนี่ย
มันสามารถช่วยให้ให้เกิดการสื่อสารกันได้นะครับ

แล้วก็อุปสรรคของคนที่ทำงาน
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาขอทาน
เมื่อสักครู่ในช่วงที่พักชมข่าว
ผมคุยกับท่านรองกับทางมูลที่เอง

ยกตัวอย่างสิ อย่างเช่น
คนที่เป็นผู้พิการ ตาบอดเนี่ยนะคะ ครับ
พอเราไปบอกว่าอันนี้ขอทาน

เขาห้ามมาขอทานนะอย่างนี้นะคะ
พอเราเข้าไปใกล้แกรู้เท่านั้นแกออกวิ่งข้าม ถนนไปเลยโอ้โฮ

เพราะว่าแกตาบอดด้วยแล้วแกวิ่งข้ามถนนไปเลย
ตรงนี้ในทีมปฏิบัติการของเราก็ต้องระมัดระวัง
ในเรื่องนี้มากเพราะว่าการเข้าไป
เขาก็ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงที่จะไปจับอะไรอย่างนี้นะคะ
แค่เราไปแจ้งเท่านั้นเองว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมายนะอะไรอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องระวังค่ะ
กับขอทานคนอื่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเหรอฮะ?
โอ้จริงแล้วขอทานมีมีเทคนิคอยู่เยอะครับ
ในเรื่องของการที่จะเรียกเรียกร้องความน่าสงสาร นะครับ ครับ
คือถ้าไม่ใช่เป็นเป็นลักษณะการเอาเด็กมาเลยเนี่ย
คือเด็กเนี่ยมีความน่าสงสารอยู่แล้ว นะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของเอ่อมีแกล้งแกล้งพิการ ก็มีนะครับหรืออือฮึ ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการแกล้งตาบอด
แกล้งทำว่าตัวเองเนี่ย มีแขนขาพิการ นะครับ ขา อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอทีมชุดปฏิบัติการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ก็ออกวิ่งเลยก็มี อ่า วิ่งปกติ

แล้วบอกว่าถ้าทีมไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขากำลังขออยู่
ในการที่เราจะเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
เราก็จะมีสายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ครับ

หรือแม้กระทั่งชุดที่ถูกจับกลุ่มได้เนี่ย
ตำรวจติดตามมาเป็นสัปดาห์

เราไม่สามารถไปจับที่พักอาศัยได้เลยเหรอคะ?

ตรงนี้ค่ะก็มีการตามไปที่ที่พักอาศัยเหมือนกัน
แต่ว่าในจุดที่เขาอยู่กันเยอะเนี่ยนะคะ

เขาจะมีสายมียามีอะไรเลยนะคะ

ซึ่งมีสายบอกเข้มแข็งมากเลยนะคะ

การออกไปทำงานของเขาเขาออกเช้ามาก

การขอทานเนี่ย ขอทานดึกมากยิ่งขึ้น

ทิปก็เยอะเวลาทิปเป็นแบงค์ดอน
ที่เขาเมากันอยู่ก็ให้ให้ เงิน อืม อืม ครับ ครับค่ะ ใช่ แล้ว เขาก็หลบเลี่ยง หลบเลี่ยงกฎหมาย นะคะ จากทั้งหมดสถิติที่ดูนี่ขอทานนี่มาจากต่างด้าวนี่เป็นประเทศอะไรมากที่สุด

ชา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อืมทั้งขอทานต่างด้าวขอทานไทยในสถานการณ์
ปัจจุบันยังถือว่าน่าหนักใจอยู่ไหมครับ?

แต่ขอทานต่างด้าวนี่ยังไม่ลดลง
แต่ว่าพอมีกฎหมายควบคุมการขอทานปั๊บเนี่ยนะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
สถิติการขอทานเนี่ยจะลดลง มันทำให้เราพบอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนไร้ที่พึ่ง ครับ อ๋อ
กลุ่มคนไร้ที่พึ่งที่นอนอยู่ตามที่ต่างซึ่งก็ต้องเรียนว่ากฎหมายการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเราจะไปเอ้ยจับมาไปช่วยเหลือไปสงเคราะห์ต้องประกอบด้วยความยินยอม
อย่างขอทานเนี่ยมีกฎหมายบังคับถูกไหมคะแต่คนไร้ที่พึ่งเนี่ยต้องประกอบด้วยความยินยอม
ว่าเขาไม่อยากปรารถนาจะรับการคุ้มครองดูแลจากเรา เขาชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่ในที่สาธารณะ
เพราะฉะนั้นยามนี้เนี่ยเราทำงานกลายเป็นว่าเราทำงานกับกลุ่มคนไร้ที่พึ่งเยอะขึ้น
เพราะขอทานเนี่ยพัฒนารูปแบบวิธีการ เช่นออกดึกขึ้นออกเช้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระบวนการในการที่จะคุ้มครองดูแลเขาก็ต้องละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้น
ท้ายสุดนี้อยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงเรื่องของเราจะทำอย่างไร
กับการที่เราเห็นขอทานแล้วเราต้องทำตัวยังไงนะคนในสังคม ไม่ให้

คือจริงๆแล้วเนี่ยคนในสังคมเนี่ยเวลาที่ไปเจอเด็กขอทานนะครับ
เขาจะมีความรู้สึกว่า อยากจะให้เงิน นะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยจะได้เอาเงินไปพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ครับ
แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเศษเงินเหล่านั้นเนี่ยมันกลับทำให้เกิดเป็นเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์ นะครับอืมครับ
เพราะว่ารายได้ของเด็กขอทานเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูงมาก ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะช่วยเหลือเด็กจริงๆเนี่ยนะครับก็
เราแนะนำว่าไม่ควรให้เงินกับเด็กขอทาน
แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นการแจ้งเบาะแส นะครับ

ของกระทรวงการพัฒนาสังคมก็คือเบอร์ หนึ่งสามศูนย์
ชัดเจนนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการช่วยเหลือต่อไปด้วย
วันนี้ขอบคุณจริงนะครับสำหรับทั้งสองท่านนะครับ

หลังจากที่เราทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็หน่วยงานต่าง
ได้เปิดปฏิบัติการภารกิจในการจับกลุ่มแรงงานจับกลุ่มขอทาน
ย่านอโศกแล้วก็นานาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับท่านรองขวัญวงศ์พิกุลทองนะครับ
แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติธุรกิจเด็กขอทาน
มูลที่กระจกเงาคุณวิธนพัฒน์รัตนาวลีพงศ์ด้วยขอบคุณครับ

คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามประมวลเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มวางแผน
แล้วก็ออกปฏิบัติการเมื่อคืนนี้เมื่อช่วงเช้ามืดนี้ได้นะคะ
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้

เฉพาะกิจให้ได้ชมกันแบบเต็มแน่นอน